นี่ก็เป็นความคืบหน้าที่เราต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดคุณผู้ชมครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้คนทั้งโลกรวมทั้งนักลงทุนของไทยต้องติดตาม
คือเรื่องของการที่สหราชอาณาจักรจะมีการลงประชามติของคืนวันที่วันพฤหัสบดีนี้นะครับ

แต่ว่าทิศทางของข่าวตอนนี้น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ณวันนี้จากข่าวที่ออกมาผลกระทบผลดีผลเสียเป็นอย่างไร
เรามาคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะครับ
เป็นผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็สกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ตอนนี้ทิศทางข่าวที่ออกมานะครับ
ตอนนี้เริ่มทำให้ตลาดหุ้นนั้นดิดตัวกลับขึ้นมาได้บ้างหรือยังครับ
ครับก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นนะครับก่อน
จากสัปดาห์ก่อนที่ตอนนั้นคะแนนที่จะให้ออกเนี่ยมีมากกว่า

ออกมาก็คือว่าฝั่งให้อยู่เนี่ยนะครับมีมากกว่า
แต่ก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่ยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าคะแนนนำอยู่จากโพลที่ดูก็ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้า
นี่คืออยู่นะครับ สี่สิบเก้า นี่คือออกนะครับ
ก็ยังอยู่ในสัดส่วนที่ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่

ก็ตลาดก็มีการรับรู้รับทราบแล้วก็ปรับขึ้นมาจากก่อนหน้าที่ปรับตัวลงไป

อย่างไรก็ตามในช่วงระยะวันสองวันนี้เราอาจจะต้องระมัดระวังนะครับ
แล้วก็อาจจะเห็นในส่วนของความผันผวนในตลาดในด้านการลงทุนเนี่ยนะครับ

ตลาดทองคำตลาดค่าเงินอาจจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนเองต้องมีความพึงระมัดระวังแล้วครับ
แล้วก็อาจจะต้องมีการป้องกันความเสี่ยงในช่วง สองสาม วันที่จะผ่านไปเนี่ยนะครับ ผมมากขึ้นนะฮะ ครับครับ
ผลดีผลไม่ดีหรือว่าผลประโยชน์ที่จะออกมาจะเป็นอย่างไรครับ
ถ้ายังอยู่นะครับก็โอเคทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เหตุการณ์ที่จะดีขึ้นกว่านี้ไหมก็คงจะไม่ได้ดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าคือคงที่คือตลาดก็ตลาดการลงทุนเนี่ยเขาชอบอะไรที่ค่อนข้างที่จะคาดการณ์ได้นะครับ

แต่ว่าถ้าออกเนี่ยนะครับเหตุการณ์ถ้าออกเนี่ยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดหวัง
อันนี้จะเกิด ในลักษณะแพนิคนะครับ
แต่ว่าถ้ายังคงอยู่เนี่ยน่าจะเป็นผลดีมากกว่าก็คือว่าความผันผวนจะลดลงแล้วก็กลับมาสู่สภาวะปกติครับผม
ตอนนี้คุณเสริมศักดิ์มองว่าจะเกิดสุขธมินไหมฮะ
ก็ถ้าสมมุติว่าออกนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะว่าตลาดเองเนี่ยนะครับก็รับรู้ว่ามีมีการคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่นะครับ
อาจจะเห็นในเรื่องของค่าเงินนะครับของฝั่งอังกฤษเองเนี่ยนะฮะ
เงินปอนด์เนี่ยอาจจะมีการอ่อนค่ามากขึ้นนะครับ
หลังจากที่ปีนี้เองเนี่ยก็ค่อยอ่อนค่ามาเรื่อยนะครับแล้วก็มีความผันผวนมากขึ้นนะครับ
ขออีกคำถามหนึ่งสั้นเลยคุณเสริมศักดิ์นักลงทุนทั่วโลกต้องรับมืออย่างไรดีครับ
ต้องมีความเข้าใจตรงนี้นิดนึงว่าไอ้ตัวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ถ้าสมมุติว่าค่าเงินเขาอ่อนค่าไประดับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้ไปเนี่ยของเรา ในฐานะนักลงทุนเองเนี่ยก็ต้องมีการป้องกันความเสี่ยงตรงนี้นะครับ ในเรื่องของค่าเงินนะครับครับ
หรือในด้านการลงทุนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเริ่มมีคนที่มองด้านนี้เนี่ยก็อาจจะไปลงทุนทางด้านทองคำมากขึ้นเพื่อ ป้องกันความเสี่ยงครับผม ครับครับ อะ
วันนี้ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์นะครับ ขอบคุณครับคุณสมศักดิ์วงศ์สิทธิโชคนะครับเป็นผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และก็หน่วยลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ ครับขอบคุณครับ

ก็มาดูว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรจะออกหรือไม่ออกนั่นเองครับ